ที่โรงเรียนบ้านคลองสิบสองปลาจีนบุรี
ใจเย็นนะคะเราตามข่าวนี้ให้อยู่นะคะว่า

กรณีที่แม่ครัวคนหนึ่งเอาข้อมูลมาเปิดเผยบอกว่า
ผอโรงเรียนบ้านคลองสิบสองเนี่ย

เพราะตอนนี้ข้อมูลฝั่งผู้ร้องกับผู้ถูกร้องมันไม่ตรงกันนะคะ
ผู้ถูกร้องวันนี้ก็ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่ามันไม่จริง

แล้วปรากฏว่ามันหนังคนละม้วนเลยค่ะเดี๋ยวใจเย็นนะคะ
ทีนี้อยากไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้ก่อน
เพราะว่าข้อมูลที่มันออกมาวันนี้มันไม่ตรงกันกับก่อนหน้านี้
ที่แม่ครัวหรือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เองให้ข้อมูลกับเรานะคะ

คือเรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นจากวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคม

แม่ครัวบอกว่าได้รับคำสั่งจากผู้อำนวยการโรงเรียน
ให้ต้มไข่พะโล้กับหมูให้เด็กทาน
ในวันที่สามสิบก็คืออีกวันหนึ่งเป็นวันเปิดเรียน
อังคารที่สามสิบปรากฏว่าก็เช้าสามสิบค่ะ
แม่ครัวมาดูไข่ที่ต้มไว้กับเนื้อหมูมันมีกลิ่นบูด
ทีนี้ก็เลยไปบอกพอไปบอกคุณครูอีกคนหนึ่ง

สุดท้ายแม่ครัวบอกว่าพอสั่งให้เอามาล้างน้ำ
แล้วก็ต้มใหม่ให้เด็กกินนั่นแหละค่ะ
วันที่สามสิบพอเด็กกินปุ๊บเด็กเกิดอาการท้องเสีย
ค่ะเด็กท้องเสียใช่ไหม
เรื่องราวที่มันเป็นประเด็นกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์

เนื่องจากว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย

ทีนี้ล่าสุดในวันนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลย
ก็คือบ้านโรงเรียนโรงเรียนบ้านคลองสิบสองบรรยากาศก็
วันนี้มีพ่อแม่ผู้ปกครอง มาที่จุดเกิดเหตุก็คือโรงเรียนแห่งนี้
มีการถือป้ายประท้วงแบบนี้ด้วยนะคะพอออกไปสงสารหนูไหม
หนูไม่กินพะโลบูดบรรยากาศก็เป็นแบบนี้
ทีนี้ค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมา ทั้งสองฝั่งก็คือฝั่งผู้ร้องกับฝั่งผู้ถูกร้อง
แล้วก็มีกรรมการกลางจากเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคณะกรรมการศึกษา
ในอำเภอกบินบุรีก็คือในอำเภอวันลบประวัติวงศ์วันนี้มาเป็นคณะกรรมการกลาง
เป็นตัวกลางในการรับฟังข้อมูลทีนี้ฝั่งผู้ร้องเนี่ยก็คือ
ทศพลบุญวิทย์เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรี
มาพร้อมกับแม่ครัวที่บอกว่าจำใจต้องทำเพราะว่าเป็นคำสั่งผอให้เอาพะโล้บูดมารีไซเคิลเนี่ยนะคะ
ส่วนวันนี้ผอก็อยู่ด้วยค่ะผอเป็นผู้ถูกร้องนะ
ชื่อว่านายพงศธรอร่ามวิทยานุกูลวันนี้ที่สุดแล้วก็ออกมาชี้แจงนะคะ
ใช่ค่ะผอก็คือนายพงศธรอร่ามวิทยานุกูลชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาย้ำก่อนเลยนะเรื่องแรกเนี่ยคือไม่เป็นความจริง
เพราะอะไรเพราะวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา มันเป็นวันหยุดราชการ เป็นวันหยุดชดเชย
ใครเขาจะเข้ามาทำงานเนี่ยนะคะผอบอกแบบนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามกุญแจเนี่ยอยู่กับแม่ครัวไม่ทราบว่าแม่ครัวเนี่ย
เอากุญแจและแอบเข้ามาทำอาหารเองหรือเปล่า

อันนี้ผอไม่ทราบเพื่อที่วันต่อไปตัวเองจะได้สบาย
ไม่ต้องเข้ามาทำอาหารอันนี้ผอตั้งข้อสังเกตนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามถ้าแม่ครัวทำแบบนั้นจริงๆผอ.ก็บอกว่า
แม่ครัวไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาทำอาหารเพราะไม่ได้เป็นกรณีสั่งการแบบพิเศษ
ส่วนเรื่องของการจัดฉากนี่นะคะผอ.ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะ
บอกว่าเมนูจริงแล้วตามตารางที่จะทำอาหารกันจริง
วันนั้นเมนูไม่ใช่พะโล้หมูสามชั้น ซึ่งไปปรากฏตามภาพที่เพจเนี่ยนั่นสิ
เขาเอาไปร้องเรียน แ ต่เมนูตามตารางที่แม่ครัวคนนี้ที่จะต้องทำจริงๆคือ เออ
ต้มจับฉ่ายก็คือผักเยอะนะแล้วผัดผักรวมไก่มีสองอย่าง
แต่ทำไมมันกลายเป็นหมูสามชั้นพะโลหมูสามชั้นแบบนั้นอะ
คือนี่เมนูที่ต้องทำตามตารางในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม
ค่ะ แต่ภาพที่ถูกออกมาร้องเรียนก็คือกลายเป็นภาพพะโล
ใช่ค่ะนอกจากนี้เรื่องพะโล้หมูยังไม่หมดนะ
พอบอกว่า เรื่องพะโล้เนี่ยปกติก็เคยทำถามว่าเคยทำไหมเคยทำ
แต่พะโล้ที่โรงเรียนทำเป็นพะโล้ไก่จ้ะไม่ใช่พะโล้หมูสามชั้น
ตามที่ปรากฏในภาพนะคะนี่เป็นการตั้งข้อสังเกต
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดฉากที่ผอตั้งข้อสังเกตมาแบบนี้นะคะ
ส่วนชื่อช่วงที่มีการเกิดเรื่อง แม่ครัวเนี่ยถ้าแม่ครัวเห็นว่ามันบูดมันมีฟอง
ทำไมไม่แจ้งแจ้งต่อผอโดยตรงเลยทำไมถึงจะต้องแจ้งผ่านครูนิชาพัฒน์
ซึ่งเป็นตัวละครตัวใหม่นี่นะแจ้งผ่านครูนิชาพัฒน์แล้วครูนิชาพัฒน์บอกว่ามาแจ้งผอผ
สั่งการลงมาที่ครูนิชาพัฒน์ครูนิชาพัฒน์มาบอกแม่ครัวอีกทีว่า
พอบอกให้เอาไปล้างให้เอามารีไซเคิล คือมีการสั่งการกันเป็นขั้นเป็นตอน
แต่ปรากฏว่าครูนิชพัฒน์ซึ่งเป็นครูคนกลางเนี่ยล่าสุดออกมาบอกแล้วนะคะว่า
ไม่ได้รับคำสั่งจากพอแบบนั้น ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไร
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะส่วนเรื่องราวอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยผอ.บอกว่ามีหลักฐานยืนยันแน่นอนว่า
นักเรียนที่โรงเรียนนี้รับประทานอาหารครบตามโภชนาการที่ทางกระทรวงศึกษาธิการสั่งมา
เดี๋ยวจะเอาหลักฐานออกมาเพิ่มเติมนะคะ
นอกจากนี้พาสื่อมวลชนที่ลงพื้นที่

ลงพื้นที่ไปดูห้องครัวเลย

แต่ว่าสรุปสุดท้ายวันนี้ผอ.โดนนะโดนเด้ง เออใช่ เรื่องที่โดนร้องเรียนไม่ไม่เป็นความจริงครับโดนกลั่นแกล้งจากผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งซึ่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาในโรงเรียน

ก็มีวันหนึ่ง ถามว่าอาหารไข่บูดไหมรีไซเคิลไหมไม่มีครับไม่มีเป็นการจัดฉากทุกอย่างเลยครับ จัดฉากแต่วันแรกที่เพจวันแรกออก ด้วยความไม่ชอบมาพากลส่วนตัวเลยจัดมวลชนมานะครับ ผมก็เอาความจริงเข้าสู้แล้วก็แจ้งเรียน
ผู้บังคับบัญชาและคณะกรรมการที่สอบสวนนะครับ นี่ไง มัน เป็น กลายเป็น อีกประเด็นไปเลยผอ.เรื่องที่โดนร้องเรียน ไม่ไม่ เป็นความ จริง โดน กลั่น แกล้ง ตั้งข้อ สังเกต ว่าตัว ผอ.เองเนี่ย
เคยมีประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้ที่มาร้อง

ก็เลยกลายเป็นว่าโดนแกล้งหรือเปล่า
แต่เอาล่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้นล่าสุด

ถือว่าเป็นเรื่องปากท้องแล้วก็เรื่องสุขภาพของประชาชนในพื้นที่นะ
ใช่ค่ะเราก็พยายามนำเสนอข้อมูลในทุกด้านนะคะ